ไปที่ป่าตองกันบ้างที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ

หลังถูกแม่ค้าในตลาดเดียวกันทำร้ายร่างกาย
แล้วก็อ้างว่าถูกไล่ออกจากตลาดแค่เพียงฝ่ายเดียว
เรื่องนี้จะเป็นยังไงติดตามพร้อมๆกันค่ะ อืม ลูกสาวของแม่ค้าอาหารตามสั่งในตลาดมาลินพลาซ่าป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ส่งข้อความมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับทีมข่าว
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ อ้างว่าเมื่อวันที่ แปด
กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณแม่ของเธอเนี่ยถูกแม่ค้าในตลาดเดียวกัน
ใช้ไม้ตีศีรษะจนได้รับบาดเจ็บ แต่ทางตลาดมาลินพลาซ่าป่าตอง
กลับมีหนังสือให้แม่ของเธอออกจากตลาดเพียงฝ่ายเดียว
โดยอ้างว่าทำผิดกฎระเบียบของตลาด เมื่อถามเหตุผลทางตลาดก็บ่ายเบี่ยง
ซึ่งเรื่องนี้ก็เคยเป็นประเด็นในสังคมออนไลน์มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
นางสาวชยานิตลักษณะอินอายุ ยี่สิบหก เป็นลูกสาวของแม่ค้าผู้เสียหาย
ก็เล่ากับทีมข่าวเพิ่มเติมค่ะ บอกว่าหลังจากเห็นข่าวตลาดมาลินพลาซ่าเชียงใหม่
ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันกับตลาดมาลินพลาซ่าป่าตอง
เลยอยากขอความช่วยเหลือเรื่องแม่ตัวเองไม่อยากให้เรื่องเงียบหายไป
เพราะเรื่องก็นานแล้วเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่กรกฎาคมก็ช่วงกลางปีนี่ปลายปีแล้ว
แต่ว่าเรื่องก็ไม่คืบหน้านะคะ หลังเกิดเหตุเนี่ยบอกว่ายังไม่มีใครออกมารับผิดชอบ
แล้วก็อ้างด้วยว่าทางตลาดได้เข้ายึดอุปกรณ์ทำร้านไปทั้งหมดไม่สามารถไปประกอบอาชีพได้ต่อ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะไปเรียกร้องขอพูดคุยกับทางผู้บริหารตลาด แต่ก็ถูกเมินเฉยค่ะ
แล้วจนถึงทุกวันนี้ผ่านมาแล้ว หก เดือนยังไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ด้านร้อยตำรวจเอกหญิงสินีนาฏเชิดชูตระกูลทอง รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรป่าตองภูเก็ต
เปิดเผยกับทีมข่าวเพิ่มเติมค่ะ ว่าส่วนของคดีความอาญาได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาแล้ว
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กาย
เบื้องต้นสารพิพากษาเรียบร้อยนะคะ แต่ในส่วนของการเรียกร้องค่าเสียหายจากคู่กรณี
เป็นส่วนของทางแพ่ง ซึ่งเป็นขั้นตอนของทนายความที่จะฟ้องร้องต่อศาลต่อไปนะคะ